เรื่องของวัคซีนเนี่ยหลายคนนะคะมองว่ายี่ห้อนั้นดียี่ห้อนี้ดี
บางคนมองว่าฉีดสองเข็มแล้วอยากจะฉีดเข็มที่สาม
เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันวันนี้มีความชัดเจนเรื่องของวัคซีน
สบคท่านยืนยันค่ะท่านยืนยันบอกว่าซิโนแวคเนี่ย
เป็นวัคซีนที่เหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับคนไทย อ่า อืม
ท่านออกมายืนยันนะคะโดยพลเอกนัทพงศ์นาคพาณิชย์
เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติในฐานะผู้
อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการสบคบอกค่ะท่านบอกว่ารู้
ประชาชนเนี่ยไม่ไว้ใจวัคซีนซีโนแวค ก็พยายาม
หน่วยงานต่างๆออกมาให้ความรู้กับประชาชน เราจำเป็น
ต้องใช้วัคซีนที่เราหาได้ ตอนนี้พยายามหาวัคซีน
ประชาชนอยากได้กรมควบคุมโรคก็พยายามเร่งรัดอยู่
แต่ในเมื่อทั้งสองอย่างมันยังไม่มา
ก็น่าจะเป็นวัคซีนที่เหมาะสมที่สุดนะคะ
ในเมื่อประเทศผู้ผลิตเนี่ยยังใช้อยู่
แล้วก็ไม่ได้มีผลกระทบร้ายแรง
ก็ต้องมีความมั่นใจว่าเป็นวัคซีนที่ดี
เหตุผลที่ท่านออกมาชี้แจงก็เพราะว่า
คือก่อนหน้านี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันก็มีคุณหมอหลายท่าน

อ้าวเนี่ยคุณหมอเองฉีดวัคซีนครบสองเข็มสองโดสไปแล้ว

ไม่ต้องไกลอื่นไกลหรอกค่ะที่เราเพิ่งอ่านไป
ถูกต้องหลายคนก็ฉีดวัคซีน
เนี่ยฮะยี่ห้อนี้ครบสองโดสไปแล้วก็ยังติดโควิดมาเลย
มันเป็นสายพันธุเดลต้าคืออินเดียเพราะมันติดกันง่าย
แล้วมันก็รุนแรงกว่าสายพันธุเดิมถึง๑๔เท่าตัว
ประชาชนก็เลยเอ๊ะหรือเราควรจะฉีดโดสที่สาม

มันสามารถป้องกันสายพันธุ์ทุกสายพันธุ์ได้
มันก็เป็นสิ่งที่ประชาชนเขาก็คิดกันอยู่
โดยเฉพาะหลายคนก็ไปอ่านบทวิจัยต่างจากต่างประเทศมา

ใช่นะคะก็อยากให้ปลอดภัยมากที่สุดแหละ
เพราะว่าโรคตอนนี้มันก็ติดง่ายแล้วก็ไปไกลนะคะ
คนติดเชื้อก็ไปเยอะ ทีนี้หลายคนคงจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ ครับ
บริษัททางด้านของโรงพยาบาลเอกชนมีการประกาศรับซื้อ
ที่มีการมองว่าภาครัฐดึงเช่งทำให้การจัดซื้อล่าช้า
นายแพทย์วิทูลด่านวิบูลย์ผอองค์การเภสัชกรรมบอกว่า
ผ่านทางอีเมลเพื่อขอซื้อวัคซีนตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์มาแล้ว
แต่ว่าทางบริษัทตอบกลับมาว่าวัคซีนมีจำกัด
สามารถส่งให้ได้เร็วที่สุดคือไตรมาสแรกของปีหน้า
ทีนี้ต่อมามีการเจรจากับบริษัทตัวแทนผู้นำเข้าวัคซีนจนเลื่อนเวลาส่งมอบในไตรมาสที่สี่ของปีนี้แต่จะเป็นเดือนตุลาคมหรือเดือนธันวาคมก็ยังไม่ทราบ นะคะทีนี้มีคำถาม ครับ ค่ะ
ยังไม่เซ็นสัญญาจัดซื้อนะคะท่านยืนยันว่า ไม่มีการดึงที่ช้า
เนี่ยเพราะว่าวัคซีนตัวนี้เนี่ยไม่ซื้อด้วยงบประมาณรัฐ
แต่เป็น งบของเอกชนไงค่ะ จึงต้องรอให้เอกชนเนี่ยเขารวบรวมเงินมาก่อน อืมค่ะ
โดยโรงพยาบาลเอกชนมีกว่าสามร้อยแห่ง
มีความต้องการมากกว่า เก้า ล้านโดส ครับ
นำเงินเมื่อนำเงินมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวองค์การเภสัชเนี่ยจะไปเซ็นสัญญาจัดซื้อให้
ก็เลยอาจจะช้าอยู่ตรงนี้ต้องมีจำนวนเงินมาก่อนนะคะ
ท่านอนุทินเองท่านก็ชี้แจงเอาไว้ว่า
รัฐบาลโดยองค์การเพศรัชกรรมเป็นแค่สะพานเชื่อม
ระหว่างโรงพยาบาลเอกชนกับทางด้านของบริษัทผู้ผลิต
รัฐบาลหรือว่าองค์การเพศรัชกรรมไม่ได้มีหน้าที่ในการที่สำรองเงินจ่ายให้ก่อน
เพราะมันเป็นวัคซีนทางเลือกที่เอกชนต้องการนำเข้ามาฉีดให้กับประชาชน

เขาจะเป็นคนดำเนินการจัดซื้อมาให้อีกทีหนึ่ง
มีเท่าไหร่ได้ได้โคต้ามาเท่าไหร่เอาเงินมาวาง

ก็เลยชานิดหนึ่งเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ